Two, three, four. ซองงานแต่งของครูแปมนะครับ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

มาว่าใช่โอนเงินมาไหมเหมือนมีจำนวนเงินเข้าครับ แล้วเราก็เลยเหมือนส่งหลักฐานไปยืนยันจากการที่ดึงซองนั่นแหละครับว่าเป็นการช่วยเงินของเราเอง น้องก็เลยดีใจเหมือนว่าตื่นเต้นเหมือนกันว่าไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ เป็นแบบมิติใหม่แปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับนี่เป็นแบบส่วนตัวเลยพอคุณครูท่านไหนได้การ์ดก็เหมือน

ใครหลาย ๆ คนสำหรับมิติใหม่นี้ เพราะว่าสมัยนี้ก็เงินสดไม่ค่อยพก และอีกอย่างตอนนี้เป็นหน้าแต่งงานนะครับ อาจจะมีคนนำไปใช้ในไอเดียการช่วยซองแบบนี้เยอะขึ้น